คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปแอวจังหวัดเจียงใหม่จ้า
เราจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญ
ศิลปินตลกอาเป็ดเชิญยิ้ม
และนักร้องลูกทุ่งพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม

ไปเหนือทั้งทีขออู้เหนือหน่อยละกันนะ มีทั้งศิลปินตลกนักร้องลูกทุ่งแหมนักขนาดเลยบอกว่าจะเป็นอาเดอดอกสะเดาพี่ฮายอาภาพรพี่อำพรแหวนเพชรไอ้เท่อุเทนพรหมินทร์แล้วก็แหมเยอะเลยนะเจ้า

บรรจุหัวใจพระธาตุมหาเจดีย์ชเวดากองจำลอง ตี้วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลจังหวัดเจียงใหม่เจ้าตะตึงมงเออ
ไปทำไมไปเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ที่พวกเขานับถือค่ะคุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกนะว่าบรรยากาศเนี่ย
โอ้โหเต็มไปด้วยพลังศรัทธาของเหล่าลูกศิษย์เยอะมากไปกันเยอะหลายคนเลยนะ
ส่วนทางด้านพี่เท่อุเทนเนี่ยนอกจากจะมาร่วมทำบุญแล้วก็ยังได้มอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับผู้ใจบุญที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยนะเจ้ามาแบบม่วนแล้วก็อิ่มบุญกันตวย
และงานนี้ค่ะจะขาดตัวเลขไปได้ยังไง
เมื่อมีตัวพ่อตัวแม่ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคอย่างพี่ยิ่งยงและพี่ฮายไปร่วมงานทั้งทีโอ้โห
ทั้งคู่จะมีเลขอะไรมาฝากเราไปดูจ้ะ

ครับ แล้วปีนี้ก็อายุครบ ห้าเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด ห้าเจ็ด สองกับห้าเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่า?

ห้า เจ็ด เมื่อสัก ครู่ของเชอรี่ก็ มีเจ็ด เจ็ดเราจำ ได้ ห้า เจ็ด เออเดือนเม ษา ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเมื่อกี้ลงท้าย ใช่
เก้าอีก ค่ะ แน่นๆไปเลยเนาะ มีหลายเลขมากเลยอะ จุกๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอะยังอยู่กันที่เรื่องราวงานบุญและตัวเลขก็ยังไม่หมดฟังต่อกันให้ดี
เพราะนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตพี่อ้อยกระทอนเจ้าของเพลงฮิตนึกเสียว่าสงสารพี่รี่พี่แจ๊ค
เพราะโลกนี้มี มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้
ขอบคุณที่เป็นต้นเสียงให้เราไม่หลงทางไปทางไหน ไม่งั้นก็จะหลงเอานี่นี่อินนะยัง
ยังไม่หยุดคิดถึงพี่แกแต่ว่าที่อยากดูเนี่ยร้องแลกเลขเออ
ใช่แล้วค่ะงานนี้พี่อ้อยกระท้อนถึงกับต้องโชว์เสียงเพลงเพื่อแลกลอตเตอรี่ในใบนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคืออย่างนี้พี่อ้อยเนี่ยเขาเดินทางไปไหว้ปู่อือลือที่จังหวัดบึงกาล
แล้วก็ไปเจอแฟนคลับท่านนี้ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยบอกพี่อ้อยว่าอยากฟังเพลงพี่อ้อยที่เราร้องไปเมื่อสักครู่นี้
เพื่อแลกกับลอตเตอรี่ที่อยู่ในมือคุณผู้ชมได้ยินแบบนี้พี่อ้อยไม่รอช้าจ้ะ
ร้องทันทีแล้วก็ได้ลอตเตอรี่มาด้วยคุณผู้ชมฟังให้ดีนะลอตเตอรี่ที่ได้ก็คือ
แปดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปด อ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ทำพิธีมอบเลยนะ หนึ่งสองสาม
ให้ใบนี้มีเหตุผลนะคะ เพราะว่าเลขทะเบียนรถ รถเลขทะเบียนรถด้วย
ตัวหน้านั้นออกไปแล้วนะคะเก้าเก้าเหลือเจ็ดแปด
ย้ำนะคุณผู้ชมแปดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเลขเจ็ดกับเลขแปดมาอีกแล้วอะ
มาบ่อยมากนะงวดนี้ยังนะคะยังไม่หมดกับเรื่องราวของตัวเลข
เพราะทำเอาเหล่าแฟนคลับเขาพากันโฟกัสภาพนี้กันยกใหญ่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะ
ป้ายทะเบียนรถนี่นคหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดขอนแก่นชัดแบบนี้โอ้โหไม่รู้ว่าจะโฟกัสความหล่อความเท่
หรือว่าโฟกัสที่ตัวเลขกันดีแต่เลขก็สวย
แล้วก็ซ้ำกับเลขที่เราอ่านมาวนไปวนมา

ศูนย์คราวนี้ก็มีเลขแปดเพิ่มมาอีก เนาะ
วันที่สองพฤษภานะคะอาทิตย์หน้า